ดูความคืบหน้าคดีดังที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
คดีกราบรถจนตอนนี้ในโลกโซเทียลก็มีภาพล้อเลียนเยอะเลยนะคะ
สำหรับกรณีพิธีกรชื่อดังขับรถมินิสีเหลือง
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายคู่กรณีที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายนะคะ
เรื่องนี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาระบุว่า
ถือว่าทั้งสองฝ่ายทำผิดทั้งคู่ค่ะ
ก็ต้องแยกคดีเป็นสองคดีด้วยกันนะคะ
เป็นคดีเรื่องของการจราจรและคดีอาญาเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
พลตำรวจรีทรงพลวัฒนชัยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กล่าวถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับคลิปเหตุการณ์
น็อตอัครนัทอริยฤทธิวิกุล
พิธีกรรายการโทรทัศน์ที่ดึงคอเสื้อแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
นายกิติศักดิ์สิงโตเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรตลิ่งชัน
เนื่องจากว่านายอัครนัทไม่พอใจ
ที่นายกิติศักดิ์ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถยนต์
ได้รับความเสียหายแล้วหลบหนีไป

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เห็นคลิปแล้วที่มีคนบันทึกแล้วก็มีการไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ ซึ่ง

รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เนื่องจากว่าคู่กรณีไม่มีท่าทีจะทำร้ายร่างกายนายอัครนัท
ก็เลยกำชับนะคะให้พนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานยานาวา

และดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดทุกข้อหา
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะพนักงานสอบสวนได้เชิญคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
มาสอบปากคำและพบว่าอุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นบริเวณสี่แยกบางรัก
โดยนายกิติศักดิ์พยายามขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
แต่นายอัครนัทขับรถไล่ตามจนกระทั่งมีปากเสียงกัน
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหานายกิติศักดิ์ในข้อหาขับรถเฉียวชน
และไม่แจ้งเจ้าพนักงานตามพระราชบัญญัติจราจร
ส่วนนายอัครนัทถูกดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อย
แต่หากความเห็นจากแพทย์โรงพยาบาลเลิศสินระบุว่านายกิติศักดิ์ต้องรักษาตัวเกิน ยี่สิบ วัน
ก็จะเข้าข่ายความผิดฐานทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำ
ได้รับอันตรายสาหัสตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อย
ซึ่งโทษจะหนักกว่านะคะโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปี
ซึ่งตำรวจเตรียมพิจารณาเหตุการณ์บังคับให้คู่กรณีกราบรถด้วยค่ะว่า
นี่เป็นความผิดต่อเรื่องเสรีภาพหรือไม่
ถ้าเข้าข่ายความผิดก็จะมีการดำเนินคดีในข้อหานี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ